แรกวันนี้ไปเริ่มเหตุการณ์เพลิงไหม้เมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ
เป็นเพลิงไหม้ตลาดนัดสวนจตุจักรนะฮะ
โอ้โหไฟนี่โหมหนักมากคุณผู้ชม
แต่ก็โชคดีนะที่มันไม่ตอนกลางคืนนะ

แต่ประเด็นคือโซนตรงนั้นเนี่ยมันก็มีทั้งพวกเฟอร์นิเจอร์เสื้อผ้า
มีโซนสัตว์เลี้ยงไงคนไม่อยู่สัตว์ก็อยู่นะคะ

เพลิงไหม้ขึ้นมาแบบนี้วิ่งกันแทบไม่ทัน
เนี่ยเพลิงโอ้โหกระหน่ำมากเลย

วันอาทิตย์ก็จะขายของกันค่ำนิดหนึ่งนะฮะ
แต่เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดสักสามทุ่มครึ่งได้นะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยเขตจตุจักรพร้อมด้วย
มูลนิธิต่างก็เข้าไประงับเหตุนะครับ
ก็ตอนไปถึงเนี่ยนะกำลังโอ้โหเพลิงเนี่ยโหมลุกไหม้อย่างหนักเลยครับ

ก็ต้องใช้หัวดับเพลิงกว่าสิบหัวในการเข้าไปฉีดน้ำสกัดเพลิง
ต้องปฏิบัติหน้าที่นานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับเพลิงจึงสงบนะฮะ
โดยเหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
แต่ว่าร้านค้าถูกเพลิงไหม้ไปยี่สิบคูหามด้วยกัน
รวมทั้งของต่างในร้านด้วยนะครับ
เขาเป็นแม่ค้าเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่ง
ซึ่งเขาบอกว่าตอนที่เพลิงไหม้เขาขายอาหารตามสั่ง
กำลังทำกับข้าวให้กับลูกค้าอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านที่เพลิงไหม้เลย
ผัดไปผัดมาเอาเห็นไฟและกลุ่มควันมันลุก
พวยพุ่งออกมาจากร้านขายเสื้อผ้าฝั่งตรงข้าม
แล้วคาดว่าร้านนี้น่าจะเป็นต้นเพลิง
ก่อนที่ไฟจะลุกลามติดคูหาข้างเคียงโอ้โหไม่มีเสื้อผ้าไงคุณ

ก็เลยรีบไปแจ้งทางด้านของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสวนจตุจักร
เข้ามาพยายามดับเอาเอาถังดับเพลิงไปฉีดแต่มันดับไม่ได้
ไฟมันแรงขึ้นแรงขึ้นสู้กับเปลวเพลิงที่มันโหมไหม้ไม่ได้เร็วมาก
ก็เลยรบพอเนี่ยรีบบอกให้พ่อค้าแม่ค้าอบพยพก่อนออกไปก่อน
เอาตัวเองเอาของมีค่าออกไปให้ได้มากที่สุดก่อน
แล้วก็ดับเพลิงก็มานะฮะก็ชั่วโมงกว่าเหตุการณ์มันกระหนวุ่นวายแบบนี้นะฮะ
แล้วก็พอเพลิงสงบลงร้านค้าถูกไหม้ไปยี่สิบคูหาด้วยกัน
เบื้องต้นก็สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
เนื่องจากว่าตอนเกิดเหตุร้านปิดหมดแล้วหรือมีคนไปเสียบอะไรทิ้งไว้ก็ยังไม่ทราบ
ต้องรอตรวจสอบก่อนนะฮะวันนี้ก็จะมีการเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่า
สาเหตุเกิดมาจากอะไรนะครับนะฮะก็ต้องระวังเรื่องของฟืนไฟนะฮะทั้งร้านค้า
รวมทั้งบ้านเรือนของประชาชนด้วย